แหมเด็กทำเงินหล่นแล้วเป็นแบงค์ใหญ่ด้วยแบงค์พันนะฮะ
แต่ปรากฏว่าคนที่เก็บได้ซึ่งเป็นผู้ใหญ่ที่ยืนข้างเนี่ย

พ่อแม่เงินหนูหายไปเนี่ยนะครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์กันภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
จะเห็นนะฮะว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เนี่ย
ถือของถือของถือมือถืออะไรมาด้วย
แล้วก็คงถือเงินมาด้วยนะครับ
แล้วทีนี้เธอก็คงไปเลือกซื้อของหรืออะไรสักอย่างเนี่ย
จนกระทั่งกลับมาตรงเคาน์เตอร์เนี่ยนะคุณนะ
และเด็กก็ยุ่งกับโทรศัพท์ที่เด็กถือมาวางไว้บนเคาน์เตอร์
มือขวาเขากำเงินอยู่นะถ้าสังเกตดีก็จะพอเห็นนะคะ

เงินหล่นนะฮะแล้วเป็นแบงค์ใหญ่เป็นแบงค์พัน

ถือตระก้าเตรียมมาเลือกซื้อของคงเห็นแล้วล่ะ

เงินใครเนี่ยเออเอาดีไหม
เนี่ยสักพักหนึ่งนะฮะอ่าเนี่ยครับจังหวะนี้แหละฮะ
เธอก็ก้มตัวลงไปแล้วก็เก็บเงินแบงค์พันธุ์นั้น
ถามว่าคนอื่นเห็นไหมก็พอจะเห็นนะนะ
แต่เธอก็ตีเนียนฮะเธอก็เดินไปเลยแล้วเด็กไม่รู้ไง
ไม่รู้ไงว่าผู้หญิงคนนั้นมาเก็บเงินของเด็กที่ทำหล่นไว้นะฮะ
นี่ครับจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด
สถานที่แห่งนี้เป็นร้านขายของชำนะฮะ
ที่ตลาดพัฒนาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
เด็กหญิงในคลิปอายุประมาณสิบเอ็ดปี
เปิดเผยนะครับบอกว่าคือช่วงเย็นของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน
พ่อหนูใช้หนูไปซื้อของที่ร้านค้า
พ่อหนูให้เงินแบงค์พันธุ์มานะครับ
เมื่อไปถึงร้านหนูก็ให้เจ้าของร้าน
แอปเติมเงินโครงการคนละครึ่งเขาได้สิทธิ์ตรงนี้

เงินมันน่าจะหล่นลงไปโดยที่หนูก็ไม่รู้ตัวแล้วค่ะ
กระทั่งเจ้าของร้านเขาช่วยโอนเงินเข้าโครงการ

หนูก็ต้องเอาเงินจ่ายให้เจ้าของร้านถูกต้องไหม
เอาเงินสดแลกกับการที่เจ้าของเขาช่วยเติมเงินให้

หนูหันไปอีกเอ้าแบงค์พันธุ์หนูหายไปไหน

จังหวะที่น้องเดินหาแล้วนะคะว่าเนี่ยแบงค์พันธุ์หายไปแล้วเนี่ย
อยู่ใต้ของอยู่ใต้กระดาษอะไรหรือเปล่า
เมื่อกี้หนูเอาแบงค์พันธุ์มาแล้วดูหน้าเด็กสิคุณ
น่าเสียเลยค่ะทำเงินหายเนี่ยพ่อไม่ให้มาเนี่ยจะโดนตีหรือเปล่าคงกังวล
เขาพยายามช่วยเหมือนกันนะสงสารเด็กเนี่ยจังหวะนี้คุณดูสิ
ทีนี้ครับก็เลยต้องเปิดกล้องวงจรปิดดู
เด็กบอกแหม ผู้ใหญ่ทำกับหนูได้
เอาของหนูไปได้ยังไง เออนะครับส่วนทางด้านพ่อของเด็กคนนี้
ก็คือนายสำรวยอายุสี่สิบห้าปีพ่อ
บอกว่าขอร้องเถอะหญิงสาวที่ปรากฏในคลิป
เก็บเงินของเด็กไปเอามาคืนเถอะ
เพราะเงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์กว่าจะหาได้เป็นเรื่องยากมาก
และลูกสาวพอทำเงินหายไปก็ร้องไห้เสียใจ
ไม่รู้จะทำยังไงกลัวถูกดุถูกตี
แต่จริงพ่อก็ไม่ได้ว่าแหละพอเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
โทษเด็กก็ไม่ได้ก็ต้องโทษผู้ใหญ่แบบนี้แหละ
เก็บเงินได้แล้วไม่บอกคือไม่รู้ว่าเป็นเงินของใครก็ตาม

แล้วก็ถามว่ามีใครทำเงินหล่นไหม
ประกาศซะหน่อยว่าเงินใครตกเงินใครตก

คือยืนอยู่กันเยอะด้วยนะตรงเคาน์เตอร์
ไม่ใช่ว่าไม่มีคนนะคะถามได้ว่าถ้าสงสัยนี่เงินใคร

เมื่อดูเหตุการณ์นี้แล้วดูคลิปนี้แล้วนะฮะ
ได้แต่ถอนหายใจเนอะเรานะเนอะ